ข้าวตอกข้าวสารพระร่วงของจังหวัดสุโขทัย
มีไว้บูชาหรือพกติดตัวไว้

แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
แผ่นเหล็กที่มันมามาเป็นสันเหมือนกับกิโยติน
ผ่ากลางปุ๊บแล้วผมก็ล้มไป

จะขาดใจตายอยู่แล้วจะขาดอีกนิดเดียวแบบว่าจะจะดับแล้ว
ได้ยินเสียงวิ่งเข้ามาข้างหูเลย

พอกลืนน้ำลายสามอึกได้ตาเริ่มมองเห็น
ตาเริ่มมองเห็นปุ๊บแล้วก็มายืนมองร่างตัวเอง
ผมมาเห็นตัวเองอยู่ในเตียงผ่าตัด

สิ่งที่ทรมานที่เราเคยเห็นตามวัดตามวัน
มันมีทุกอย่างแต่ที่เรารู้อะมันเป็นแค่เศษเสี้ยว

ข้างในมีเสียงโหยหวนที่กว้างใหญ่

มีเจ้าทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้น

เขาคนนั้นน่ะคือใคร เออ